ต้องช่วยเหลือกันหน่อยเพราะว่าเจ้าเหลือมเนี่ย
บุกไปเขมือบไก่ในเล้าอีกแล้ว
เจ้าของเราเนี่ยโอ้โหสุดจะทนจริงค่ะ
บอกเลยว่างานนี้เนี่ยนะคะเจ้าของเขานะ
จับเองเลยค่ะ จับเองด้วยมือเปล่าเลยค่ะ
ไม่ต้องพึ่งพี่กู้ภัยเลยอะดูซะก่อนเพราะว่าเขาสุดทนจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลหัวโพ
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี เป็นบ้านของคุณลุงประสงค์คุณสราวุธ
พ่อลูกที่กำลังช่วยกันจับลูกจับงูอยู่นี่แหละนะคะ
คือคุณลุงเขาบอกว่าเลี้ยงไก่ชนเอาไว้ในเล้านี่แหละ
ราคาไก่ชนหลักพันถึงหลักหมื่นบาท
โดยก่อนหน้านี้นะคะก็เลี้ยงมันตามปกติไม่ได้มีตะข่ายกั้น
แต่ปรากฏว่างูเหลือมเนี่ยบุกเข้ามากินไก่นานไปทนไม่ไหวเพราะว่ามันหายไปหลายตัว
หายขนาดที่ว่าเริ่มท้อไม่อยากจะเลี้ยงไก่มันไปเลยอะ
แต่สุดท้ายตัดสินใจกับลูกชายปรึกษากันว่าเราควรจะหาวิธีนะคะ
ด้วยการเอาตะข่ายมาล้อมไว้น่าจะพอช่วยกันงูได้บ้าง
ปรากฏว่าได้ผลจริงงูมันไม่รู้มันก็บุกมาที่เล้าเหมือนเดิม
กะว่าจะมากินไก่ แต่สุดท้ายมาติดตาข่ายไงคะ เออ
งานนี้ค่ะพี่เขาก็เลยอยากจะจับผู้ร้ายด้วยตัวเอง
ไม่ต้องพึ่งพี่กู้ภัยก็จับเองแต่เชื่อว่าก็คงจะมีความชำนาญอยู่พอสมควรนะ
และต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าตั้งแต่ล้อมตาข่ายเอาไว้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะที่งูเนี่ยมาติดตาข่ายนับเป็นครั้งที่สามแล้วอะ
แล้ว เพราะฉะนั้นงูตัวนี้มันร้ายกาจเหลือเกินบุกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ภาพที่เห็นอยู่ก็คือภาพที่จับได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง

โอ้น่ากลัวนะแต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่ใครจะมาจับงูสุ่มสี่สุ่มห้านะคุณ

ก็ต้องมีความรู้ความชำนาญอยู่พอสมควร
ถ้าใครไม่แน่จริงไม่รู้จริงบอกพี่กู้ภัยเขายินดีมาช่วยจับถึง
อุปกรณ์นะเขาผ่านการฝึกฝนมาด้วยนะคะ
เป็นว่าถ้าเจองูผมย้ำแบบนี้แล้วกันอย่าจับเองนะครับ